สำหรับคนที่ชอบดูหมอไปให้หมอดูเนี่ย
เป็นอย่างนี้จริงเหรอเดี๋ยวพี่อ่านวอลให้ดอม
หมอดูหื่นตุ๋นลวงหญิงขยี้กามล้างคุณสัย
เวลามีความทุกข์บางคนก็หันไปพึ่งหมอดู
เชื่อว่าเดี๋ยวจะมาแก้กรรมให้ แก้อาถรรพ์ให้เสริมดวงให้ ใช่
ผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณฟ้าอายุสามสิบปีเป็นนักธุรกิจสาวนะ
เธอบอกผัวเธอมีชู้ก็เลยไปหาหมอดู
แต่สุดท้ายต้องมาหานี่ฮะพี่เอกพบเหลืองประเสริฐแทนเพจสายใหม่ต้องรอด
เพราะว่าเธอบอกหมอดูคนนั้นเนี่ยที่เธอเรียกว่าอาจารย์หนึ่งนะ
อยู่กาญจนบุรีหลอกให้เธอไปร่วมหลับนอนด้วย
แถมเอาเงินไปอีกสิบสี่ล้านบาท โอ้โห

ตอนนั้นให้หมอหนึ่งหรืออาจารย์หนึ่งนะ
อาจารย์หนึ่งดูดวงผ่านมือถือ
แล้วเขาก็ทักแม่นทุกเรื่องเลย
คุณฟ้าก็เลยหลงเชื่อไปครับ
พอต้นปีหกห้าถัดมาปีนึง
คุณฟ้าเนี่ยซื้อบ้านใหม่ย่านดอนเมือง
ก็เลยให้อาจารย์หนึ่งเนี่ยมาดูฮวงจุ้ยให้
ปรากฏว่าอาจารย์หนึ่งทักมาว่า
คุณฟ้าหน้าคุณคล้ำนะ

ต้องรีบแก้นะปล่อยไว้ไม่ได้ต้องรีบแก้เลย

คุณฟ้าก็ศรัทธาในอาจารย์หนึ่งก็เลยเชื่อครับ
วันนั้นอาจารย์หนึ่งมาทำพิธีให้

แล้วก็กอดคุณฟ้า

แต่ตอนนั้นยังไม่ถึงขั้นเกินเลย
ยังไม่ได้มีอะไรกันแค่ กอดจูบลูบคลำ เหรอโอ้โฮ

อยู่ที่กาญจนบุรีต้องซ้ำ
พิธีแบบนี้ไม่ได้ต้องซ้ำ

ปรากฏไปเจอรูปถ่าย
อาจารย์หนึ่งคู่กับดาราดังเลย
นักการเมืองมีชื่อเสียงมากมายเลย
ทีนี้แหละคุณฟ้ายิ่งเชื่อถือเลย

นั่งตักกอดจูบรูปคลำ

ฟ้า อาจารย์เห็นอาจารย์รู้

สามีคุณฟ้ากำลังนอกใจคุณอยู่

สมสู่หลับนอนกับอาจารย์
เดี๋ยวนะบอกวิธีแก้แบบนี้เลยเหรอ?

เชื่ออาจารย์สีฟ้ารับรองได้ผล

คุณฟ้าเนี่ยเขาตัดขาดจากสามีครับ

สุดท้ายคุณฟ้าเนี่ยเลิกลากับสามี

มาคบให้ดูเหมือนเป็นผัวเมียกันจริงเลยมา

เดี๋ยวสามีฟ้าเนี่ยจะกลับมา
ระหว่างที่ไปมาหาสู่กัน

แทร่งคบกันเหมือนผัวเมียเนี่ยก็

แล้วก็มอบเงินให้ในเทศกาลต่าง

ต้องให้เงินด้วยนะเหมือนคนรักกันจริงเลย

หมดเงินไปกว่าสิบสี่ล้านบาท

มารู้ว่าโอ้โหมีเหยื่อ
ที่โดนหลอกไปเป็นร้อยคนแล้วนะเอาฟังคุณฟ้าครับ ถ่ายรูปกับดาราอะไรอย่างเงี้ย แล้วดาราก็เป็นดาราที่แบบว่าค่อนข้าง
ดัง ค่อนข้างมีชื่อเสียงไหนจะนายกไหนแล้วมีความชื่อเสียงแล้วความน่าเชื่อถือของเขาอะมันดูน่าเชื่อถือมากอะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาอะไม่มีความเชื่อ
อยากให้หลายคนตาสว่างเพราะว่าเรื่องนี้ มันเหมือนกับเหมือนไปล่อลวงผู้หญิงด้วยอะ
ให้เกิดความเสียหายบางคนก็อับอายนะไม่กล้า

คุณฟ้าก็เล่าให้นักข่าวฟังต่อว่า
หลังรู้ตัวว่าเธอโดนหลอกเขาซะแล้ว

อาจารย์หนึ่งมีเมียอยู่แล้วนี่
ไม่ได้มีแค่หนึ่งนะมีสามแล้ว
โอ้โหหนึ่งในนั้นเนี่ยมีดิกรีด้วยเป็นนางงามเวทีดังเลยล่ะ
จริงเหรอ เออแล้วตอนนี้ทั้งหมดหลบหนีไปหมดแล้ว
คุณฟ้าเชื่อว่าเมียของอาจารย์หนึ่งน่าจะรู้เห็นด้วยร่วมเป็นขบวนการด้วย
แล้วคุณเอกพบเหลืองประเสริฐครับผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ก็บอกว่าหลังได้รับเรื่องขอความช่วยเหลือมาก็เดี๋ยวจะพาตัวผู้เสียหาย
ก็คือคุณฟ้ารวมไปถึงเหยื่อรายอื่นๆไปแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
นี่เพราะฉะนั้นถ้าเหยื่อที่เคยที่เคยตกเป็นเหยื่อแล้วดูข่าวอยู่ตอนนี้
ที่บอกว่ามีเป็นร้อยคนต้องรีบมาหาพี่เอกพบเลยนะ
อย่าคิดว่าแบบเฮ้ยฉันอายฉันไม่เอาอะไรดีกว่าไม่ได้นะคุณผู้ชม

เพิ่มไปโทษเนี่ยโทษเนี่ยหมอดูที่ไม่มีจัญญบันแบบนี้
แล้วเผื่อว่าเหยื่อรายอื่นจะมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยไง
แชทคุยกันหลักฐานการโอนเงินอะไรไปจะได้มาใช้เป็นหลักฐานได้
อย่างนี้ดอมก็ต้องไปดูที่บ้านของหมอหนึ่งเขาด้วยไหม
ก็ไปนะก็ไปที่บ้านของอาจารย์หนึ่งหรือว่าหมอหนึ่งเนี่ยที่กาญจนบุรี
แต่ก็เงียบเลยครับไม่เจอเจ้าตัวครับ
คุยกับชาวบ้านแถวนั้นก็ให้ข้อมูลมาว่า
อาจารย์หนึ่งเนี่ยเป็นอดีตประหลัดเทศบาลตำบลวังโพ
แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่เห็นหน้ามาเป็นสัปดาห์แล้วครับ อื
คือเห็นใจนะผมก็ยังมองว่าคุณฟ้าเป็นเหยื่อแหละ
แม้ว่าจะยังไงก็ตามแต่คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกัน
เหตุเกิดจากเธอสงสัย และหมอดูคนนี้ก็กล่าวหาว่า ครับ
ผัวของคุณเนี่ยมีชู้เรื่องมันเกิดจากตรงนี้จริงนะ

แต่พอถึงตรงนี้ก็ต้องให้พื้นที่กับทางอาจารย์หนึ่ง
คืออยากรู้ว่าเขาจะมีการชี้แจงหรือเรื่องนี้ว่ายังไง
ถ้าอาจารย์หนึ่งหรือหมอหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยตนเองโดนกล่าวหา
รู้สึกไอ้ที่สื่อนำเสนอหรือว่า สิ่ง ที่ไปเล่าให้ไม่จริงคนละมุม

ไทยรัฐทีวีก็เปิดพื้นที่ให้ เออนะครับแม่
อย่าปล่อยให้คนเขาเข้าใจอาจารย์ผิดอยู่แบบนี้
ถ้ามันไม่จริงนะถ้ามันไม่จริง